คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งต้องเตือนกันอีกเหมือนกัน
เพราะว่าข่าวนี้เราก็เห็นกันบ่อยนะคะสำหรับกรณีที่
ชาวบ้านเนี่ยมักจะเอาลวดไปขึงไว้รอบ
เรือกสวนไร่นาต่างนานาป้องกันสัตว์เข้าไปทำลายพืชผล
แต่ต่อกระแสไฟที่แรงแล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่ตายกลายเป็นคนทุกทีเลยนะคะ
ก็กลัวความผิดเอาศพไปทิ้งน้ำซ้ำอีกตำรวจชันสูตรพลิกศพนายนิวัฒน์อัศโยอายุสามสิบหกปีแล้วก็นายวัคคีอัศโยวัยยี่สิบสี่ปีสองพี่น้องนะคะที่มีคนไปพบศพอยู่ริม
แม่น้ำชี ในพื้นที่รอยต่อตำบลลำชีอำเภอคล้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์กับตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็มีคนไปเจอวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
สภาพศพเนี่ยมีบาดแผลตามร่างกายจากการถูกไฟฟ้าช็อต
แต่แปลกที่ว่าเอ๊ะทำไมศพสองศพไม่สวมรองเท้า
แล้วภาษณะที่ใช้มาเนี่ยอยู่ไหนไล่ตามหาไปปรากฏว่าไปเจอมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ย
อยู่ห่างจากจุดพบศพตั้งสองกิโลเมตรแถมเจอรองเท้าของผู้ตายอีกสองคู่
ใกล้กันมีลวดขึงตามคันนาด้วยซึ่งเจ้าของที่นาเนี่ย
เขาต่อกระแสไฟฟ้ามาจากบ้านพักเพื่อป้องกันหนูนามากินต้นข้าวก็เลยไปสอบถาม
สุดท้ายก็รู้เรื่องราวแล้วก็ต้องควบคุมตัวนายสำรวมเมฆวันวัยเจ็ดสิบสี่ปีมาสอบสวนค่ะ
นายสำรวมรับสารภาพบอกว่าเขาเป็นคนเอาศพสองศพนี้ใส่รถเข็นแบบสองล้อ
แล้วไปทิ้งลงในแม่น้ำชีเองที่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่ากลัว
คือเขาเอาลวดมาขึงไว้รอบแปลงนาน
แล้วต่อกระแสไฟฟ้าไว้ช่วงกลางคืน
ป้องกันไม่ให้หนูเข้ามากินต้นข้าว

แปลว่าขึงต่ำเลียดพื้นดินถูกไหม

แล้วไม่รู้ว่าสองคนนี้เนี่ยทำอีท่าไหนหรือมายังไง

คือเห็นเขาตายแล้วอะค่ะทั้งสองคนเลย

ก็เลยตัดสินใจเอาศพไปทิ้งน้ำ

กลัวความผิดตาแกก็เจ็ดสิบสี่ปีไม่รู้จะทำยังไง

มันก็เลยโดนไปสองเรื่องสองราวเลย

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกรสินบอกว่า
เบื้องต้นก็ต้องตั้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยไม่เจตนา

ข้อหานี้จริงหนักนะปิดบังซ่อนเร้นศพอะ
ก็หลังจากนั้นคุมตัวคุณตาเนี่ย
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนศพของสองพี่น้องถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดป่าสโมสรในตะบนท่าตูม

ทำกลางความเศร้าโศกของญาติพี่น้องค่ะ
นายทงชัยพ่อผู้ตายเนี่ยขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
ใครที่ขึงลวดไฟฟ้าป้องกันไร่นา
ควรติดป้ายเตือนป้องกันเหตุอันตรายหน่อย
เพราะอะไรรู้ไหมคุณขึงลวดเอาไว้กันสัตว์ใช่ไหม
สัตว์อ่านไม่ออกอยู่แล้วอะติดป้ายคนรู้เถอะ
บริเวณนี้เนี่ยมันมีลวดอยู่มีการต่อกระแสไฟฟ้าอยู่

แล้วชาวบ้านเขาก็พากันวิภาควิจารณ์เหมือนกันว่า
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยถือเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุไหม
อันนี้ต้องฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกชาวบ้านไว้ก่อนเลยว่า
ใครจะขึงลวดแบบนี้จริงทำได้มันไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ
แต่คุณต้องไม่ต่อกระแสไฟจากบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์มันอะมันมัน

กระแสที่ใช้วิ่งเรื่องสวนไร่นาตามลวดเนี่ยมันก็แรงเหมือนกัน
แต่เวลามันปล่อยออกมาเนี่ยมันปล่อยเป็นคลื่นต่ำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ทำให้คนถึงตาย
แต่ถ้าคุณต่อจากบ้านร้อยทั้งร้อยตายแน่นอน

ใช่นะแล้วก็ไม่มีการติดป้ายเตือนคนในพื้นที่ด้วยกันนะครับ